สะโพกไก่อันนี้ขึ้นมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว
อยู่ที่เก้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์อยู่ที่ห้าบาทต่อฟองนะจ๊ะ
ทีนี้ไปเช็คราคาของผักกันบ้างดีกว่าค่ะ
ผักบุ้งจีนวันนี้ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม
มะนาวค่ะลูกละสองบาทนะคะ
ผักชีไทย แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็พริกจินดาแดงอยู่ที่หกสิบบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ
ราคาผักอาจจะมีปรับขึ้นปรับลงอยู่บ้าง